ส่วนเรือนจำพิเศษมีนบุรีนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโครงการศักษาสมาธิค่ะด้วยการนำคำสอนในพระพุทธศาสนา
มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ต้องขัง ก่อนที่พวกเขาเหล่านี้จะคืนกลับไปเป็นคนดีของสังคมนะคะ

ผู้ต้องขังจำนวน สี่ร้อย คนที่เข้าร่วมโครงการสักษาสมาธิรุ่นที่หนึ่ง
ภายในเรือนจำพิเศษมีนบุรีได้ร่วมกันนั่งสมาธิ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนพรรษา พร้อมอุทิศกุศลบุญให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์
และเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้มีวัตถุประสงค์
เพื่อขัดกล่าวจิตใจของผู้ต้องขังให้รู้จักผิดชอบชั่วดี
และรู้จักให้อภัย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านจริยธรรมให้แก่ผู้ต้องขัง
ก่อนออกไปเผชิญต่อโลกภายนอก เมื่อเขาเรียนรู้แล้วนะฮะ
พฤติกรรมเขาจะเปลี่ยน พอเขาออกไปสู่สังคมภายนอกนะฮะ
เขาก็มีสตินะฮะก่อนจะทำอะไรก็มีสติยังคิดนะครับ
นี่แหละครับก็คือจุดมุ่งหมายของโครงการสังคสาสมาธิ
โดยหลักสูตรที่นำมาบรรยายต่อผู้ต้องขังจะเน้นแนวทางคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนา
ทั้งในรูปแบบทฤษฎีและปฏิบัติไปพร้อมกัน
คือเราประกอบทั้งสองอย่างทฤษฎีและปฏิบัติ
ทฤษฎีก็คือเรียนรู้แล้วครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็ฟังฟังเทปด้วย
แล้วพอปฏิบัติเนี่ยก็คือเดินจงกลมสามสิบนาทีนั่งสมาธิอีกสามสิบนาทีครับ
คือเราให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าอย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อเรียกว่าสมาธิไฮเทค
ซึ่งเป็นการที่ว่าเราไม่ไม่ทำสมาธิให้มากเกินไปน้อยเกินไปนะเอาพอเหมาะพอควร
หนึ่งในผู้ต้องขังที่เข้าร่วมกิจกรรม เขายอมรับว่าได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เป็นอย่างมาก
เพราะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเข้ามาอยู่ภายในเรือนจำก็เพราะความใจร้อนและขาดสมาธิในการควบคุมสติของตัวเอง
ได้ประโยชน์กับตัวเองอย่างเห็นได้ชัดเลยครับไม่ว่าจะการทำอะไรก็จิตใจสงบเยอะ
คือบางทีบางสิ่งที่เรามากระทบทำให้เราเกิดโมโหก็มีความคิดว่ามันไม่ควร
มันมีความคิดขึ้นมาเองครับว่าบางอย่างที่เราจะทำเป็นผลเสียมันก็เกิดว่า ไม่น่าทำ มันมีสติให้เกิดขึ้นนะครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรียอมรับว่ากิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างสูงจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงบรรดาผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการ เนื่องจากทุกคนมีความตั้งใจจะถวายบุญกุศลที่ได้รับจากการนั่งสมาธิครั้งนี้ แด่พระผู้เป็นพ่อของแผ่นดิน
สังเกตว่า ผู้ที่อบรมสักษาสมาธิไปเนี่ย การทะเลาะเบาะแว้งลดลงมากเพราะทุกคนรู้จักการให้ และที่สำคัญคือทุกคนให้อภัยซึ่งกันและกัน
ทั้งนี้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรียอมรับว่าแม้กิจกรรมสักษาสมาธิจะมีระยะเวลาดำเนินการเพียงแค่ สี่ สัปดาห์
แต่จากการประเมินผลก่อนจะครบกำหนด พบว่ากิจกรรมดังกล่าวสามารถช่วยขัดเกลาจิตใจของผู้ต้องขัง
ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น และเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้เมื่อพ้นโทษไปแล้ว
พวกเขาจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีต่อสังคม